หลวงปู่วรพฤษวิทานพระอริยสงฆ์แดนอีสาน
สรีระสังขารยังไม่เน่าเปื่อยแม้การเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี
ผิวหนังเนี่ยนะคะกลายเป็นสีเขียวมรกฏค่ะ
ค่ะคุณ สภาพน่าอัศจรรย์ใจอยู่นะ
นี่คือสรีระสังขารของหลวงปู่วรพฤษวิธานนะคะอดีตเจ้าอาวาส
ถูกบรรจุเอาไว้อยู่ในโลงแก้วแล้วก็ตั้งเอาไว้ภายในโบสถ์ของวัดจุมพล
อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น เป็นที่น่าสังเกตว่าสังขารของท่านเป็นสีน้ำตาล ค่ะ
แต่ผิวหนังเป็นสี เขียวมรกต ใช่และดูไม่เน่าเปื่อย เขียวป่ะ เขียวมรกตเลย
ทั้งที่ท่านเนี่ยละสังขารมาแล้วถึงยี่สิบสองปีนะคะ
ชาวบ้านก็เลยมีความเลื่อมใสสัทธามาก
ทางด้านท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะพระครูสิริพัทรศาสตร์นะคะ
หลังจากหลวงปู่มรณภาพทางวัดเนี่ยก็มีการเก็บรักษาสรีระสังขารของท่าน
เอาไว้ในโรงแก้วใบนี้ตั้งแต่ปีพศสองพัน
จนกระทั่งมาพบว่าในวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้า
ผิวหนังเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกฏแบบนี้
และกลายเป็นแบบที่เห็นนี่เลยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเคยฝันว่ามีพญานาคมาเลื้อยวนอยู่ที่ศาลาของหลวงปู่ด้วยนะ โอ้โห
ทางพระครูสิริยังบอกด้วยว่าทุกปีทางวัดจะทำบุญเปลี่ยนจีวรให้หลวงปู่ใหม่
ทุกวันที่สิบหกเมษายน
และจะทำบุญครบรอบวันละสังขารในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมด้วย
แต่ว่าในช่วงหลังที่มีโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีการจัดงานอีกเลยนะคะ
เห็นไหมหลายคนที่เขามาเขาจะมาเดินลอดใต้โลงแก้วของหลวงปู่ท่านนะคะ
ปีนี้ค่ะจะจัดงานตามปกตินะคะ
เดี๋ยวจะมีงานบุญเปลี่ยนจีวรหลวงปู่วันที่สิบหกเมษา
ทำบุญครบรอบละสังขารวันที่ยี่สิบพฤษภานะคะแล้วก็จะมีการนิมนต์พระมาสวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ใครอยู่ขอนแก่นหรือเคยไปที่นี่หรือมีโอกาสไปช่วงนั้นแวะเวียนไปกันได้
ที่ขอนแก่นนะ โอ้ โหน่าลองไปดูสัก ครั้งเหมือนกันใช่ ค่ะ อัศจรรย์ดี